เขาได้เห็นสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้คืออะไรเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ

นี่ไงเขาบอกว่าเดี๋ยวข้างใน

ก็เป็นเพจที่เขาเอามาโพสต์ลง

แล้วก็เพจนครปฐมที่คิดถึงได้

ภายในองค์พระปฐมเจดีเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
เป็นบุญตาแท้ตายตาดับแล้ว

ไอ้ที่เรียนมาว่าสร้างเจดีครอบเจดีนั้นเป็นแบบไหน
จินตนาการไม่ออกได้แต่เห็นในรูปวาด
ที่ดูออกในแนวจินตนาการ
แต่สุดท้ายเขาบอกว่าได้เห็นของ จริงแล้วนะ นี่ไงนี่ไง
มีองค์เจดีองค์จริงอยู่ข้างใน
แล้วก็สร้างอันใหม่ครอบอีกที
ใช่ค่ะพอเขาไปสำรวจ

ซึ่งเป็นปูชนียสถานสำคัญของไทย
ตั้งอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหาร
อำเภอเมืองนครปฐม มีประวัติความเป็นมายาวนานค่ะ
เชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศาลีริกฐาตุ

แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะบูชา
ของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลก
คือองค์พระปฐมเจดีเป็นองค์พระเจดีขนาดใหญ่
เป็นรูประคังคว่ำใช่ไหม
ปากผายมหมาโครงสร้างเป็นไม้สุง
รัดด้วยโซ่เส้นมหมาก่ออิดถือปูน
ประดับด้วยกระเบื้องปูทับ
ประกอบด้วยวิหารสี่ทิศกำแพงแก้วสองชั้น
ถือว่าเป็นเจดีที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ
เราดูแล้วเราก็ทึ่งอึ้งในภูมิปัญญาของสถาปัตยกรรมของไทยนะ

แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
ขององค์พระปฐมเจดี
แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความศรัทธา
ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากขึ้นอีกด้วยนะคะ
โอ้โหก่ออิดทีละก้อนทีละก้อนอะนะ
ได้เห็นแล้วก็เป็นบุญตาของเราด้วยนะคะ